เรื่องวุ่นของพนักงานส่งพัสดุ
โอ้โหบอกเลยว่าเขาน่ะสู้ชีวิตสุด
แต่งานนี้ชีวิตดันสู้กลับมาครับ
เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์ลุยเข้าป่าเหมือนกันเนอะ
นี่คือทางไปส่งของหรือว่ายังไงคะ
เรื่องจริงมันคือทางที่จะไปยังบ้านของคนรับพัสดุ
มันเหมือนไม่เคยมีใครผ่านมาเส้นทาง

ซึ่งผมก็แปลกใจแบบเดียวกับคุณ
แต่เขาบอกว่าเนี่ยคือทางเข้าของบ้านลูกค้า
เขาเลยต้องลุยเต็มที่ลุยแบบเต็มเหนียว

เนี่ยฮะดูสิชีวิตสู้กับสองข้างทาง
เป็นกิ่งไม้ฮะตีหน้าเข้าไปบับ

พี่แกเป็นพนักงานส่งพัสดุนี่แหละครับ

คุณดูดิ เหมือนชีวิตได้กลับคืนสู่ธรรมชาติ
คือคุณพี่เขาไปถึงดอกไม้เต็มหัวแล้วนะ
คือหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วอยากรู้ว่าสภาพ เออ

และสภาพบ้านไปถึงแล้วมันเป็นยังไง
มีเฉลยอยู่ในนั้นหลายคนก็มาคอมเมนต์
นี่เห็นไหมเราไปดูมาให้เรียบร้อย

ติดลุงรังเลย ใช่ไหม
สภาพรถเป็นขนาดนี้

แต่อย่างนี้ถ้ามีโอกาสคุณช่วยถ่ายรูปตัวเอง
ผมก็อยากดูสภาพคุณหน่อยว่าตอนนี้ยังดีอยู่ไหม
แล้วตอนพี่เขาถอดหมวกกันน็อกมา ใช่ไหม

ใบมงใบไม้อะไรเต็มไปหมด

แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกสายอาชีพจริง
แต่พี่เขาสู้ชีวิตจริงนะ